คือโดนขย่ำมาแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือหน้าคลินิกนะ
นี่แหละล่าสุดคุณผู้ชมเจอเจ้าของแล้วนะคะ

ผมมารักษาครับคุณหมอครับรักษาผมหน่อย
โดยสัตวแพทย์หญิงสิริมนต์วงพิทยาดิสัยหรือว่าหมอฝน

บอกว่าตอนนี้หาเจ้าของสุนัขเจอเรียบร้อยแล้ว
เจอเจ้าของแล้วขอบคุณพลังโซเชียล
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกระจายข่าว

น้องเขาน่ารักหน้าตาเหมือนยิ้มเหมือนยิ้มตลอดเวลาเลย

เขายืนยันพวกลักษณะหลักฐานต่างที่ชัดเจนแล้ว
คือมีภาพเจ้าของกับน้องกัปตันอุ้มสุนัขอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็มีการรับตัวกัปตันจากมือหมอฝน
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการเล่าถึงเหตุการณ์ว่าน้องเนี่ยเขาพลัดหลงมากับเจ้าของ
ตอนนั้นเนี่ยออกมาถ่ายที่รอบบ้านแล้วพอ
เจ้าของเนี่ยละสายตาไปสุนัขก็วิ่งคือวิ่งหนีเพราะมีเจ้าถิ่นมาทำร้าย

มาเห็นจากข่าวเลยรีบเดินทางมายืนยันตัวที่คลินิก
แล้วก็กัปตันจะพักฟื้นอาการบาดเจ็บที่คลินิกก่อน
พอแผลหายดีตัดไหมเรียบร้อยก็จะคืนให้กับเจ้าของต่อไป
เจ้าของเขาก็เศร้าเหมือนกันนะตอนที่เห็นภาพแล้วแบบ
กัปตันมีบาดแผลที่หน้าเนี่ยนะครับแต่ด้วยความฉลาดของกัปตันที่ไปเคาะหมอเอง ถามหมอเองเลยฉันรู้จริงๆเนาะ น่ารักจริงๆนะครับ